หากพูดถึงความคลั่งไคล้แล้วก็ชื่นชอบของเหล่าสาวกอานิเมะ
แล้วก็การแต่งชุดคอสเพลย์ในเอเชียแล้วนะครับ
หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่าอินโดนีเซียก็เป็นตลาดใหญ่
ที่มีผู้สนใจวัฒนธรรมป๊อปของญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก
โดยการจัดงานมหากรรมอานิเมะที่กรุงจักรต้าในปีนี้
มีผู้เข้าไปร่วมงานถึง หกหมื่น คน
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ

มหากรรมการ์ตูนแอนิเมะครั้งใหญ่
และมีสีสันรวมพลเหล่าสาวกอนิเมะจำนวนมาก
งานนี้จัดโดยบริษัทโซโซของสิงคโปร์
มีจุดประสงค์ในการเชื่อมโยงโลกของสาวกอนิเมะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เข้ากับวัฒนธรรมป๊อปของญี่ปุ่น
ที่ผ่านมางาน Anime Festival Asia เป็นงานมหากรรมอนิเมะใหญ่ที่สุด
และเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จัดมาแล้ว เก้า งานในรอบ หก ปีที่ผ่านมา มีคนเข้าร่วมมากกว่า เจ็ดแสน คน
ผู้จัดงานก็มองว่าอินโดนีเซียเป็นตลาดที่กำลังขยายตัวอย่างมาก
ในการจัดงานที่กรุงจาการ์ตาก่อนหน้านี้ มีคนเข้าร่วม สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คน
แต่ปัจจุบันนี้มีคนเข้าร่วมงานมากกว่า หกหมื่น คน
มีการออกร้านของร้านค้าต่างมากกว่า หนึ่งร้อย ร้าน
นายชอนชินผู้ก่อตั้งบริษัทโซโซกล่าวว่า
สิ่งที่ทำให้อินโดนีเซียเป็นตลาดที่มีศักยภาพมาก
ก็เพราะแฟนๆอนิเมะในประเทศอินโดนีเซียมีความคลั่งไคล้สูง
พวกเขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาตรงๆว่าชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
อีกสิ่งหนึ่งที่บรรดาสาวกอนิเมะในอินโดนีเซียที่เข้าร่วมงานชื่นชอบกันมาก
ก็คือร้านอาหารธีมคอสเพลย์ที่จะมีสาวเสิร์ฟหน้าตาน่ารักมาให้บริการ
และในปีนี้ใช้ธีมโรงเรียนที่ให้สาวเสิร์ฟสวมชุดเครื่องแบบนักเรียน
นอกจากนี้ยังมีการแต่งกายธีมคอสเพลย์ที่มีคนดังด้านการแต่งชุดคอสเพลย์จากทั่วโลกได้รับเชิญมาร่วมงานในปีนี้
เปิดเผยว่าในการจัดงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เธอก็ได้มาร่วมงานด้วย
โดยบอกว่างานคอสเพลย์ที่นี่จัดดีทีเดียว
ขณะที่นักแต่งคอสเพลย์ชาวอินโดนีเซียที่เธอชื่นชอบก็คือพิงกี้
ผู้ตัดเย็บชุดได้เองอย่างสวยงามและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอด้วย
บรรดาสาวกอนิเมะในอินโดนีเซียที่ร่วมงานนี้ต่างเฝ้าดูการเปิดตัวเทรนด์ใหม่ๆในแวดวงอนิเมะของญี่ปุ่น
และการพบปะของแฟนกับวงดนตรีที่พวกเขาชื่นชอบ
หลังจากประสบความสำเร็จในการจัดงานที่อินโดนีเซีย
ทางผู้จัดงานจะตระเวนไปจัดงานมหากรรมอานิเมะเอเชียต่อที่สิงคโปร์
ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน